หน้าพรานในปัจจุบันช่างก็ยังใช้ไม้เป็นวัสดุหลักสำคัญแต่เริ่มมีการปรับการใช้สีตกแต่งหน้าพรานที่ไม่ใช่มีแค่เพียงสีแดง
ยังมีการทำหน้าพรานในสีต่างเช่นสีทองสีเงิน
ซึ่งหน้าพรานในปัจจุบันนอกจากจะเป็นตัวแทนของตัวตลกในการแสดงโนราแล้ว
ยังสื่อความหมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงไว้ในรูปหน้าพราน
มีการนำมาเป็นวัตถุมงคล เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์
และยังสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน